ถึงผลงานของซุปเปอร์สตาร์ตลอดการอย่างพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต
บอกได้คำเดียวนะคะว่าหายคิดถึงอย่างแน่นอน
เพราะว่าพี่เบิร์ตเนี่ยแย้มออกมาแล้วว่าปีหน้าเนี่ยมีผลงานพาเรทมาให้ติดตามกันแบบแน่นเอียดเลยค่ะ
ซุปเปอร์สตาร์ตลอดการอย่างเบิร์ดทงชัยแมคอินไตออกมาเผยว่า
ขณะนี้กำลังเดินหน้าทำโปรเจกต์งานเพลงอีกครั้ง

และแง้มว่าการกลับมาในครั้งนี้เจ้าตัวขอจัดเต็ม
ด้วยการส่งอัลบั้มเต็มออกมาให้แฟนเพลงได้สนุกกัน
ซึ่งความคืบหน้าในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพูดคุย
ทิศทางการทำงานจะออกมาในรูปแบบไหน
แต่ไม่ว่ายังไงขอรับประกันความสนุกแก่คนฟังอย่างแน่นอน

ว่าปีหน้าซุปตารุ่นใหญ่จะหวนคืนจออีกครั้งหรือไม่
พี่เบิร์ตขอพิจารณาบทบาทที่ถูกส่งมาให้คัดเลือกอย่างมากซะก่อน
แต่จะตกปากรับคำเมื่อไหร่อดใจลุ้นกันไปก่อนนะคะ

ทั้งเรื่องของการประชุมเรื่องของการคอนเซ็ปต์ของเพลงนะครับ
น่าสนุกมากเลย
ก็พี่เบิร์ตบอกนะครับว่าปีหน้าพี่ก็แซยิดคิดจะแดนซ์ครับ

เดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะไปตกร่องปล่องชิ้นกันตรง
แสดงว่าปีหน้านี่คือรับเล่นแน่

จะทำให้ทุกคนมีความสุขครับ ช่วยช่วยกันอะไรทำได้เราก็จะทำกัน